คุณชื่นชอบเรื่องของสัตว์หรือเรื่องของการไปชมธรรมชาติ
ดิฉันจะพาไปสวนนงนุษย์พัทยา
ต้อนรับการเปิดประเทศในเดือนนี้
นะคะติดตามรายละเอียดได้กับช่วงของส่องทั่วไทย

มีพัทยามิวสิกเฟสติวัล เฮ้ยเขาเริ่มจัดกันแล้วนะ
ใช่แล้วนี่ค่ะคุณกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
มาเยี่ยมชมเส้นทางอันซีนของสวนนงนุชพัทยาด้วยนะคะ
ก็คือตอนประกวดเขาประกวดกันที่สวนนงนุษย์พัทยา
แล้วเขาก็เลยมาเยี่ยมชมเส้นทางอันซีนของสวนใหม่อย่างเช่นนี่
สวนกระบองเพชรแล้วก็มีสวนลอยฟ้ามีหลายจุดเลย
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าได้รับการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวขณะเดียวกันทางสวนนงนุชพัทยาก็ขยายระยะเวลา
สำหรับโปรโมชั่นใครฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
เที่ยวชมสวนนงนุชพัทยาฟรีถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้อีกหนึ่งสัปดาห์
ก็ต้องรีบไปเที่ยวแล้วนะ ใช่ค่ะเป็นการสอดรับโครงการดังกล่าวก็กระตุ้นการท่องเที่ยว
แล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วยนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้พัทยาเขาก็
เตรียมพร้อมสำหรับการรับนักท่องเที่ยวมาก ใช่ ไม่ต้องผมชอบโครงการเขานะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พัทยาคือ เงียบเงียบแบบ โอ้โห เงียบเหงา
เคยเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเขาใช้คำว่าพัทยาเป็นเมืองไม่เคยหลับไหล เป็นเมืองล้าง ไม่มีคนไปเที่ยวเลย
ตอนนี้ต้องมูฟออนจากความเศร้า แล้ว เตรียมเปิดประเทศ สู้ๆทุกคนครับ อะ แล้วมา เริ่มใหม่ ใช่ค่ะสู้ๆนะคะ